วันนี้อยู่ข้างหน้าอยู่เข้าห้องน้ำห้องเนิมให้เรียบร้อย
ก่อนแองจี้อีก จริงนะ

ก็กลับ ใช้ชีวิตกันปกติตอนเนี้ย วันนี้แบบว่าทุกอย่าง นะ ใช่
วันนี้หลายคนจับตามองอยู่สอง

ไม่คือแฟนคลับบางคนถึงขั้นบอกเลยว่าคืออย่างเรื่องตำแหน่งตำแหน่ง
บางคนแฟนคลับบางคนเชียร์ให้เพื่อไทยถอนตัวก็มีเหมือนกัน

ใช่บางคนอันนี้อ่านจากในคอมเมนต์นะคุณผู้ชมบอกว่า

ตอนนี้ก็ต้องให้เกียรติเขาในการจัดตั้งรัฐบาลเป็นแกนหลักก่อน
ก็เขาบอกสอสอเขตเท่ากันแล้วไงร้อยสิบสองเสียงไง
ใช่เมื่อวานมีการปรับลดปรากฏว่าภูมิใจไทยเพิ่มมาหนึ่ง

ประชาธิปัตย์เพิ่มปะลูก

ง่ายคือตอนนี้นะฮะสอสอเขตเนี่ย
ก้าวไกลกับเพื่อไทยเนี่ยเท่ากันแล้ว

คนถือว่าไกลถ้าสมมุติเอาจริงเนี่ยประมาณ สามล้านกว่าเสียงนะ น้องอืม อือหือ
ล้านเท่าไหร่ลูกสามล้านแปดแสน

ล้านแปดแสนกว่าส่วนที่แบบมี
พักที่แบบแสนกว่าแสนกว่านั่นคือเขาเรียกว่าตัดเศษถูกต้องไหมคะ

ขณะเดียวกันอันดับสาม

ภูมิใจไทยตอนนี้ตอนที่เราประกาศมาตอนแรกคือ

แต่ภูมิใจไทยได้สอสอเขตเพิ่มหนึ่งคน

ไปจับตามองที่พลังประชารัฐ

ถ้าเป็นไปตามข่าวที่เขาว่า
ซึ่งพลเอกประวิทย์ก็ออกมาปฏิเสธแล้วเขายังอยู่เนี่ยนะฮะ
ก็ต้องเป็นปาร์ตี้ลิสต์เบอร์สองขยิบขึ้นมาถูกต้องไหม

เราไปดูพรรคประชาธิปัตย์ นะ
พักประชาธิปัตย์เนี่ยก็เป็นยี่สิบห้า

ก้าวไกลเพื่อไทยเท่ากัน แต่ปาร์ตี้ลิสต์ต่างกัน ค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยเป็นสอสอรวมก็เลยต่างกันอยู่ตอนนี้
อืม แล้วพักร่วมตอนนี้เขาไม่คุยกันเหรอแม่
เขาบอกว่าถึงเวลาอาจจะต้องหลังจากนี้ปุ๊บถ้าจะทำงานด้วยกัน
แต่นี่เราต้องให้ความเป็นธรรมนะ มันเพิ่งเริ่ม ค่ะ
มัน เพิ่ง เริ่มมา อาทิตย์ที่สอง เราคิด ข้ามครั้งที่แล้วปีหกสองอะ เรา อะคิด ข้ามช็อตกันไปเยอะ มาก
ขนาดที่เรารู้แน่ว่าใครเป็นรัฐบาลอะ
กว่าจะจัดตั้งได้นู่นน่ะ สิงหากรกฎาป่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราก็ต้องรอจนถึงนู่นน่ะสามสิงหานู่นนะคะ
พี่ว่าดีไม่ดีมันจะเลยด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
เลยเลยจะเสียเปรียบหรือเปล่าแม่
อ้าวก็ไม่รู้ วันนี้อาจจะเลยหรือเปล่าเพราะว่า
ดูแล้วเนี่ยครั้งที่แล้วเนี่ยเขาเหมือนมีแพลตฟอร์มมาชัดเจนเลยว่า
เป็นอย่างนี้ปุ๊บสนับสนุนคือเอาง่ายครั้งที่แล้วรู้อยู่แล้ว
ว่าใครเป็นนายกถูกต้องไหม แต่ครั้งเนี้ยมันเป็นการลุ้นนะ
ว่าใครเป็นนายกค่ะบางคนบอกว่าแพทองทันเหรอ
แพทองธารขายหุ้นหรือยังอะ อุ้ย เออ
หรือเปล่าแต่ก่อนก่อนอะแต่ก็ถ้าสมมุติแบบว่าก่อนก่อน
สมมุติสมมุติว่าไม่ถูกตัดสิทธิ์จากการเป็นสส
แต่การเป็นคุณสมบัติในการเป็นแคนดิเดตนายก

เพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นสอสอแต่ก็เป็นนายกได้
แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าคุณเคลียร์ทัน

ถามว่าอ้าวคุณทิมถ้าสมมุติโดนโดนโดนเรื่องหุ้นล่ะ
หุ้นสื่อล่ะเขาบอกอย่าลืมนะ

คิดย้อนกลับไปตอนสมัย

คุณธนทรเปิดสภาวันแรกปุ๊บ
ที่คนปรบมือกันที่ทุกคนปรบมือแล้วคุณธนทรบอก
ผมขอปฏิบัติหน้าที่วันนี้เป็นวันสุดท้าย

แต่เมืองต้นเขาก็บอกเขาจะยื่นตรวจสอบคุณสมบัติด้วยเหมือนกัน
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะมีการพิจารณายังไง
เพราะว่าเขาบอกว่าบางทีเขาอาจจะยื่นไปถึง
สารรัฐธรรมนูลให้วินิจฉัยด้วยซ้ำ
แต่ตอนนี้กรกตก็เริ่มทยอยรับรอง

มันจะต้องเริ่มหลังจากที่กกตรับรองแล้ว

หลายคนก็ถามว่าทางพรรคก้าวไกลเป็นยังไง

คุณไหมสิริกัญญาตันสกุลเนี่ย

ประกาศผลการเลือกตั้งอย่างเป็นทางการเร็ว

ก็จะส่งผลทำให้การจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย

ก็จะทำให้เราจัดตั้งรัฐบาลได้เร็วขึ้น
คาดว่าจะสามารถเจรจากับพรรคร่วมจบ

ถ้าไม่มีปัญหาอื่นเข้ามาแทรกนะฮะ

ความกังวลในส่วนที่มีความขัดแย้ง

ไหมสิริกัญญาคงอธิบายถึงคุณปุ่นใช่ไหม

ที่หมอชนละนานใช้คำว่าอย่างนั้นเลยนะ

คือมันเสียงมันเข้าไมค์หัวกล้องเข้าอะไรก็ยังได้ยินกัน

แดดญี่ปุ่นของหลายคนเนี่ยก็บอกว่า
ถ้าพักเพื่อไทยไม่สบายใจในการทำงาน

ผมลาออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติก็ได้ครับ

อันนั้นคือมีการประทะกันไปประทะกันมา
วันนี้เมื่อไปถามพักเก้าไกร

เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาล

ความขัดแย้งภายในพักร่วมรัฐบาลเนี่ย
กระทบต่อความสัมพันธ์ภายในพักหรือเปล่าอืม

ความเห็นต่างเป็นเรื่องธรรมชาติ

ในเรื่องของการทำงานไม่มีใครที่จะเห็นด้วยกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก
เจรจาพูดคุยกันต้องเดินหน้าอย่างต่อเนื่อง
เพื่อทำให้ความกังวลใจหรือความเข้าใจผิด

สองฝ่ายได้คิดว่าทั้งคุณสิทธาแล้วก็คุณหมอชลน่านเป็นผู้ใหญ่กันทั้งคู่นะคะแล้วก็คิดว่าการที่มีข้อ

ได้อารมณ์เย็นลงแล้วก็พูดคุยกันนะคะแล้วก็ไม่คิด
ว่าเรื่องนี้จะเป็นปัญหาในการร่วมงานกันต่อไปในอนาคตค่ะยังยืนยันข้อความที่เราระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู นะคะว่าเราต้องซื่อสัตย์จริงใจต่อกันนะคะดังนั้นเนี่ยปรากฏการณ์การแทงข้างหลังเนี่ยจะไม่มีเกิดขึ้นแน่นอนจากทางฝั่งของพรรคก้าว
ในขณะที่วันนี้ทางพรรคเพื่อไทย
คุณหมอชุระนานศรีแก้วเนี่ยนะฮะเป็น

เขารู้ว่าอยากให้พักเก้าไกรเนี่ย

ค่ะ ถูกต้องไหมฮะอยากให้พักเก้าไกลเนี่ย
เป็นตัวนำนะเป็นตัวนำ

กับนายแพทย์ชนละนานศรีแก้ว
ที่พักเก้าไกรทำบทบาทนี้

ถ้าสมมุติพักเก้าไกลจะทำเนี่ยเขาก็บอกจะประสานให้

ที่เรียกได้ว่าตอนนี้ดังระดับประเทศ
ดังพอพอกับพระเอกนางเอกเลยนะฮะ ปรากฏนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ
ผู้สมัครสอสอบัญชีรายชื่อจากภักดิ์พลังประชารัฐเนี่ย

พักที่อยู่บนนี้สามร้อยสิบสามคน
แล้วเหลือสองร้อยสองร้อยกว่าคนจะเหลือไว้ทำอะไร

แต่เขาบอกว่าเป็นความสงสัยส่วนตัวของเขา

ถูกต้อง ไหมฮะหมายถึงว่าไม่ได้ต้องยุบ อืม
ขณะเดียวกันแค่ตอนนี้ยื่นคำร้องต่อกรกตก่อน

คุณไหมซึ่งตอนนี้คุณไหมเนี่ยเป็นรองหัวหน้าพักเก้าไกรเนี่ยนะครับ
เขาบอกเราไม่มีความกังวลแต่อย่างใด
และการตีความว่าด้วยพรป พักการเมือง
เป็นกฎหมายที่หากไม่ได้เขียนไว้จะทำไม่ได้เลย
มันถูกต้องแล้วหรือยัง นี่ไง มันไม่ง่าย
เขาก็บอกว่ามันมีอีกหลายอย่างที่วันนี้คนจับตามองกันว่า
เฮ้ย จะเป็นยังไงต่อ
คือพอมันมีประเด็นเรื่องของถ้อยคำในกฎหมายมาเกี่ยวข้องค่ะ
คือคนก็ตีความกันแบบเออมันตีความไปได้ขนาดนั้นเลยจริง

ก็อย่างเขาเอาจริงนะ ทั้งสองพรรคทั้งพรรคเพื่อไทยเอง

ถึงถึงมีการโหวตอะไรแล้วถึงจะมีการเลือกได้ว่าใครจะอยู่ในส่วนไหน
อันนี้นะไม่ถ้าอย่างนี้ใครอยากได้แล้วจะชนะกันทำไมอะ

อย่างที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นแบบไหนคะ

ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ เราเอา แปดจุดห้า มาหาร อืม

วันนี้พักเก้าไกลเท่าไหร่
บางคนบอกว่าต้องหารด้วยเก้าถึงสิบด้วยซ้ำไป
เอาง่าย สิบคน อืม
ได้หนึ่งกระทรวงสักสิบถึง

ไม่ใช่ ไม่ใช่ อาศัยความสามารถเหรอ เป็นมาอยู่แล้วไม่ใช่

คิดว่าทุกคนจะไม่มีความสามารถเลยเหรอ?

แล้วแต่ว่าพักจะเอาความสามารถของใครไปอยู่ตรงไหน

วิโรธอาจจะไปอยู่ที่คาราโหมหรือเปล่า
ไปอยู่สาธารณสุขเพราะเป็นหมอมาก่อนอืม

ครับ ก็อย่างว่านะฮะ

แล้วว่าผู้ที่มาใช้สิทธิ์
ใช้เสียงในการเลือกตั้งครั้งนี้นะฮะ
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ เพราะว่า เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะถือว่าคนออกมาใช้เสียงหมด สามสิบเก้าล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยหกสิบสี่ คน ใช่ค่ะ
ซึ่งเมื่อเทียบจากสถิติแล้วจริงแล้วเนี่ยณวันนี้ สูงเป็นประวัติการ
คนตื่นตัวเยอะมากตอนนี้บอกเลย
รอบที่แล้วรู้สึกจะเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์รอบนี้เจ็ดสิบห้า อันนี้เป็นเจ็ดสิบห้า
มาเศรษฐกิจมันเป็นยังไงกันบ้างเราเห็นข่าวคราวของการปล้นร้านทองกันบ่อยมากๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข่าว
กันคือร้านทองในห้างดังเลยนะย่านบางแคล
คือคนนี้เขาเป็นอดีตรอปภค่ะอายุสามสิบห้าปี

ตัวเขาเองเนี่ยเขาไปเก็บปืนในถังขยะนะคะปืนปลอมในถังขยะ
แล้วเอามาใช้ใช่เอามาใช้ก่อเหตุเนี่ยค่ะคือตำรวจสอนอหลักสองควบคุมตัวนายนิธินันอายุสามสิบห้าปี
เป็นอดีตรอปภไปชี้จุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่ร้านทองในห้างดังย่านบางแคล
หลังจากก่อเหตุบุกเดียวเข้าไปชิงทองรูปภัณฑ์เจ็ดสิบเอ็ดบาทมูลค่ากว่าสองล้านสี่แสนบาทนะคะ
แต่ว่าหลบหนีไปไปจนมุมถูกจับที่ห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทรบางบัวทองนนทบุรีค่ะ
ในช่วงกลางดึกพร้อมกับของกลางเป็นทองรูปภัณฑ์
ด้านพลตำรวจตรีนพสินภูลสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลมีการเปิดเผย
บอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเขายอมรับว่าเขาเคยทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัย
แล้วปัจจุบันคือเขาตกงานค่ะขาดรายได้ติดหนี้ไปกู้เงินหลายธนาคารรวม
รวมก็เป็นเงินกว่าหนึ่งแสนบาท
ก็เลยชิงทองหาทางปลดหนี้ค่ะ

โดยวางแผนนำปืนปลอมที่เจอในถังขยะแถวที่พัก

ทีแรกเขาบอกว่าเขาเดินทางไปดูลาดลาว
ที่ร้านทองอีกแห่งภายในห้าง ท้องที่สนเพชรเกษมค่ะแต่อันนั้นไปปุ๊บลงมือไม่สำเร็จเนื่องจากว่าพนักงานภายในร้าน
ทัน จากนั้นตัวเขาเองก็เลยขับรถเนี่ยวนไปดูร้านทองแถวอ้อมน้อยไปสมุทรสาคร รอยต่อถนนพุทธมณฑลสาย
ก็ไม่พบร้านที่จะสะดวกต่อการก่อเหตุ

มุ่งหน้าเข้าไปที่ห้างย่านบางแคร์

ทองรูปภัณฑ์อยู่กับผู้ต้องหารวมหกสิบเอ็ด หกสิบเอ็ดเส้น
แต่ร้านเนี่ยเขาแจ้งว่าทองเขาหายไป

เบื้องต้นก็เลยมีการแจ้งดำเนินคดีสองข้อหาค่ะ
ชิงโดยใช้ยานพาหนะและรับของโจร
ทางด้านพนักงานของร้านทองนางเสาแนนก็เปิดเผย

เขายังไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เลย

ซึ่งโดยปกติเวลาลูกค้าเข้ามาซื้อทอง
จะคอยสังเกตท่าทีของคนที่มาซื้ออยู่แล้วนะคะ
ซึ่งก่อนเกิดเหตุเขาบอกว่าเขาก็ไม่พบความผิดปกติอะไร
สำหรับคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาสวมหมวกกันน็อกอำพลางใบหน้า
เข้ามาถึงก็ตรงมาแล้วก็ก่อเหตุชิงทองทันที
พร้อมกับบอกว่าหากกดสัญญาณเตือนภัยจะยิง
ก่อนที่เจ้าหน้าที่รอปภเนี่ยเขาจะเข้ามาช่วยจับกลุ่ม
แต่คนร้ายเขาวิ่งหนีออกไปได้สุดท้ายก็คือตำรวจก็คือไปจับได้
อย่างที่บอกค่ะที่ห้องพักในหมู่บ้านเอื้ออาทร
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมาพร้อมกับของกลางรูปภัณฑ์เนี่ย
คือเราได้ยินข่าวคราวของการชิงทองอยู่เรื่อยจริง
แต่อันนั้นโอ้โหเอาปืนไปยิงจริง
แต่ตำรวจนั่งกินข้าวอยู่ตรงตลาด ถูกแล้วยิงโดนคอท้ายทอย
ยิงเปิดทางไงคะ ถูก
เห็นไหมติดติดกันเลยเมื่อวาน

แต่ถ้าสมมุติเราเคยคุยกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายรัฐ

วันนี้ร้านทองกลายเป็นแบบจะต้องทุกร้านเมื่อก่อน
เราคิดถึงสภาพเราโตขึ้นมาอันนี้ก็ต้องทาน

ใช่ เราจะโตมากับร้านทองที่เป็นกระจกหมด
ค่ะเห็นแบบเห็นทองเยอะชัด
จนวันนี้มันถึงขั้นร้านทองต้องเป็นกรงลูกกรง
ขนาดมีลูกกลงแล้วยังแบบบางคนยังไปทำเลยอะ

ตรงที่ว่าถ้าเราเป็นโจรเนี่ยเราก็จะไปเข้าไปป้นใช่ไหมแม่
เพราะว่าอุปกรณ์อย่างปืนมันหาง่ายหรือเปล่า
ปืนหา ง่าย สอง แล้ววันนี้คือคนเราคิดว่า ก็ เนี่ย เออ
การกระชากทองไปป้นทองมันเสี่ยง
มันเสี่ยงที่แบบคุ้มนึกว่าจะหนีได้
แต่ทุกวันนี้ร้านทองเองเขาก็ป้องกันของเขา

ขโมยขโจรเยอะเรื่องปืนก็เยอะ

เราไปสะพานควายดูออกป่ะ นี้ทุกห้าง
เมื่อก่อนร้านทองจังหวัดหนึ่งมันจะมีสักกี่ร้านอะ
แล้วเป็นบูธแบบเปิดโลกเหมือนวันที่โดนก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
แต่เขาบอกว่าปล้นทองกี่เคสกี่เคสที่อ่านมา
หนึ่งไม่เคยได้ใช้เงินและสองโดนจับทุกลายจริง
โดนจับทุกรายถ้าแต่มันจะน้อยครั้งที่
ที่จับไม่ได้ใช่ไหมจับไม่ได้น้อยมากน้อยมากส่วนใหญ่โดนจับได้หมด
เดี๋ยวนี้กล้องวงจรปิดก็ติดที่ อืมปืนนะคะ
เอาดูเรื่องนี้หน่อยเมื่อวานนี้หลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้วค่ะ
ที่เขาไปดวนปืนกันสนั่นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือห้าสิบกว่านัด

ประเด็นคือหูหาปืนกันง่ายขนาดนั้นเหรอห้าสิบกว่านัดอะ
หนูคะเขาบอกนักข่าวก็ต้องหยุดถามว่า

จริงเราก็ไม่ได้ถามเพื่อถามหรอกค่ะเราก็ถามไปถึงตำรวจ
ไปถึงตำรวจนั่นแหละให้เขาได้ยิน
ซึ่งแก๊งนี้เขาบอกว่าเป็นแก๊งคู่อริกัน
นัดมาเคลียร์กันคือกลุ่มนึงเนี่ย
เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเรือไงก็เลยนัดมาเคลียร์กันตรงนี้

มีนัดหนึ่งเจาะเข้าสมองผู้ชายคนหนึ่งฝั่งก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ
ประเด็นคือเขาจะแต่งงานเป็นเจ้าบ่าวสิงหาคมนี้แล้วอะ
พ่อบอกเก็บหอมรอมริบค่าสินสอดมาเป็นสิบปี

พันธุ์ตำรวจเอกนพธรวาชัยยุง
ผู้กำกับสพบางศรีเมืองบอกว่า

เพราะว่ากลุ่มที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการก่อเหตุ
เป็นแก๊งเนี่ยแก๊งที่เปิดฉากยิงมาเนี่ย
ฝั่งซ้ายเนี่ยชื่อแก๊งหงซิ่ง
มีที่ก่อเหตุหรือพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ห้าจุด
ตำรวจก็เลยยื่นคำร้องต่อสารจังหวัดนนทบุรี

ไปตรวจแล้วไม่เจอตัวคนเกาะเหตุนะคะ
แต่ว่าก็เจอพยาหลักฐานสำคัญทั้งปืนลูกซองทั้งกระสุนปืน
ก็เก็บเอามาหมดนะคะ แล้วก็มีการรวบรวมพยานหลักฐาน
คำร้องต่อสารออกหมายจับผู้ก่อเหตุแล้วแปดหมายด้วยกันนะคะ
ซึ่งก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งด้วยที่พยานหลักฐานยังระบุไม่แน่ชัดว่า
อยู่ในเหตุการณ์ร่วมก่อเหตุด้วยมีส่วนในการก่อเหตุ
หรือแค่เป็นคนเห็นเหตุการณ์ ทีนี้มันมีกระแสข่าวบอกว่า
แก๊งเนี้ยมันมีคนนามสกุลดังด้วยนะมีคนนามสกุลดังรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย
เขาก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมกันตำรวจบอกว่าจะดังแค่ไหน
จะรู้จักผู้ใหญ่คนไหนก็จะไม่มีผลต่อรูปคดี
อันนี้คือสิ่งที่ผู้อำกับพูดออกมานะคะ โดยจุดตรวจค้นทั้งห้าจุดเนี่ย
ก็คือเป็นบ้านของคนที่ถูกออกหมายจับมานั่นแหละแก๊งขงซิ่งอะนะคะ
แล้วก็มีอีกแก๊งหนึ่งด้วยนะมีบ้านในเต้กับในเต๋าหลบหนีไปได้
เจอแค่ภรรยาในเต๋าที่เป็นคนพาตรวจค้นบ้าน จุดที่สองบ้านของนายสุรชาติ
ฉายาเขาคือโอมวัดแดงจุดนี้เนี่ยมีปืนลูกซองกับกระสุนปืนจำนวนหนึ่งค่ะ
จุดที่สามเป็นบ้านนายวรพงศ์ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจค้น จุดที่สี่เป็นบ้านที่อยู่ในซอยป่าไม้อุทิศ
เป็นบ้านว่าที่ร้อยตรีคณิตินหรือว่าร้อยตรีเพชร อยู่ระหว่างตรวจค้นเหมือนกัน อืม
แล้วก็จุดที่ห้าเป็นบ้านนายพาคินอยู่ระหว่างตรวจค้นนี่ระดมกำลังกันมาเป็นร้อยนาย
เป็นแก๊งค่ะเพราะว่าวันนั้นที่ขับรถกันไปอะนี่ที่ว่าโดนปืนห้าสิบนัดอะ
กันสักนิดนึงเหรอคะ ไม่กลัวเลยเหรอแล้วแบบ ยิงกันเป็นร้อยนัดแล้วถ้า
คนที่โดนลูกหลงอะไม่ สงสารเขาบ้างเหรอ นี่ไงเนี่ยแหละ
คืออย่างน้อยแค่กฎหมายสักนิดนึงไหม อืมหรือโทษมันเบาไป เนอะ ภาพที่เมื่อกี้เห็นที่
ไปเพราะเรามันเหมือนในหนังเหมือนป่าเมืองเถื่อน นั่นไง

แต่แบบว่าเนี่ยเป็นพวกถ้าจะเป็นมนุษย์แม่เธอ

เครียดกังวลเนาะ มันแบบ
เหมือนในหนังฮ่องกงที่เมื่อก่อนเราดู
แต่มันมีแค่ในหนังที่แบบเอาปืนไล่ยิงกันอย่างนี้
อย่างนี้มิ้นนึกถึงประเทศที่แบบอยู่แถบ
โซมาเลียไนเจรียแบบอเมริกาใต้ แอฟริกาใต้อะ ดูดิ

ที่เขายิงกันแบบนี้ที่เป็นกลุ่มก่อความไม่สงบ

คู่อริกันหน้าโรงเรียนเลยอย่างนี้

ทำไมเราถึงเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
คนไม่กล้ามีลูกแล้วเพราะกลัวลูกต้องออกมาเจออะไรแบบ

พอถึงวันหนึ่งที่เขาโตไปเราก็
เราก็สอนในทางที่ดีได้แต่สุดท้ายทางปฏิบัติ

เพราะเมื่อก่อนเราโตมากับเราไม่มีโซเชียล

เจอป่ะเจอเนอะ ขึ้นมาแหละ มันก็ขึ้นอะ

ก็เห็นข่าวตำรวจก็ปราบปรามอยู่เรื่อยนะ
ไปจับกลุ่มทลายแป๊บนึงมาใหม่ เขาบอกว่าเว็บพนันออนไลน์เวลาข่าวจับเต็มไปหมด
เดี๋ยวลองดิไลฟ์แป๊บนึงมันขึ้นไหมแองจี้ เดี๋ยวก็ขึ้น มาอีกแล้วเหรอ
ซื้อขายหงขายหวยเว็บเต็มไปหมดเนาะมาอีกแล้วอืม
มันมาอยู่เรื่อยจริงจริง บล็อกไม่ได้ก็ไม่รู้จะบล็อกไงแล้วเนี่ย
มันไม่บล็อกไม่ทันหรอกเขาก็แบบมันเหมือนตั้ง autopilot ไปป่ะใช่
เขาบอกว่ามันมีการกรองคำได้แบบว่ากรองว่าถ้ามีคำว่าหวยมีคำอะไร
แต่เอาจริงอะ เดี๋ยวนี้เขาไม่เขียนเขาไม่ใช้คำนั้นเลย
ใช้ ตัวเลขใช่ ก็กรองยากอีก บางทีเขาเขียนตัวเลขขึ้นมาเลย คือแบบอืม
ปิดคอมเมนต์เลยถ้างั้นทำได้เท่านั้นอะ ใช่ เอ้าไป
ติดตามความคืบหน้าเรื่องของทนายพัฒน์สักนิดนึงนะคะเพราะมีการขอเลื่อน
รับทราบข้อเก่าหาตำรวจบอกว่าถ้าเกิดมีการเรียกครั้งที่สองแล้วไม่มา
เนี่ยก็จะเป็นการออกหมายจับแล้วคือพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพ
รองผู้บังคับการตำรวจกองปราบปรามก็มีการเปิดเผยนะคะความคืบหน้ากรณี
เรียกตัวทนายพัฒน์หรือว่านางสาวธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์
ซึ่งก็เป็นทนายความของคุณแอมสายนายผู้ต้องหาคดีวางยาฆ่าชิงทรัพย์เนี่ย
ให้มาพบเพื่อที่จะรับทราบข้อเก่าหาในกรณีการปกปิดหลักฐาน
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสี่พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทางทนายพัฒน์เขาได้ตอบตกลงนะคะ
บอกว่าจะเดินทางมาเข้าพบตามหมายเรียกในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้
ซึ่งต่อมาเนี่ยเจ้าตัวเขาก็มีการติดต่อพนักงานสอบสวนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อที่จะขอเลื่อนนะคะขอเลื่อนเข้ารับทราบข้อเก่าหาอีกครั้งหนึ่ง
แต่เป็นการขอเลื่อนทางวาจายังไม่ได้มีการส่งหนังสือแจ้งมาอย่างเป็นทางการ
ซึ่งพนักงานสอบสวนก็จะต้องดูเหตุผลนะคะว่าการขอเลื่อนเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
เนื่องจากว่าตามขั้นตอนการออกหมายเรียกครั้งแรกผู้ถูกกล่าวหาเนี่ยยังไม่มาปุ๊บ
ก็จะออกหมายเรียกอีกครั้งเป็นครั้งที่สองถ้ายังไม่มาหรือมีการขอเลื่อนไปอีก
อันนี้จะพิจารณาขอหมายจับต่อไปนะคะ เนี่ยต้องรอติดตามกันว่ายังไง
อย่างที่บอกทนายพัฒน์ตอนนี้ถือว่าเป็นทนายเบอร์หนึ่ง ของแอมอยู่
เป็นทนายตัวหลักของ ตัวหลักเลยใครบอกว่าเขาจะหาทนายยังไง
ก็ยังเป็นทนายเบอร์หนึ่ง วันนี้ที่เขาเรียกเรียกเรียกทนายมาเนี่ยเพราะอะไรใช่ค่ะ
บอกว่าอาจจะต้องมาสอบส่วนเพิ่มเติมว่าใครเป็นคนวางแผนนะ
อย่างเช่นบอกเอาสายนายไปผสมกับเพื่อเป็นยาเสพติดเพื่ออะไรอย่างนี้
ใครเหมือนแบบว่าเฮ้ยหรือแอมเป็นคนคิดเองทั้งหมดเลย
มันเรื่องเรื่องของหลักฐานเรื่องของกระเป๋าด้วยค่ะที่แบบมีการส่งกระเป๋าไปไปมามา
อันนี้มันเป็นการแบบว่าปกปิดเรื่องของหลักฐานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะต้องมีการมาสอบส่วนเรื่องนี้แหละ
ดูดิกระเป๋าทำไมต้องส่งไปตรงนู้นส่งไปตรงนี้
หมายถึงว่าให้ญาติส่งไปที่บ้านไม่มีคนอยู่อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ส่งไปหาก็คือมีหลายมีหลายคนเลยไปสุโขทัย
ไปบ้านไปบ้านพ่อแม่รองออฟแล้วกลับมาที่บ้านรองออฟ
แล้วส่งต่อไปที่กาญจนบุรีบ้านของแอม
แล้วก็ให้น้องสะพ้ายส่งไปที่บ้านเพื่อนสนิทที่เพชรชบุรี
จนสุดท้ายก็คือไปเจอที่นั่น

เนาะแองจี้ในฐานะคนทำละครละครได้เลยนะเนี่ยเนาะ
ฉันว่าไม่ใช่ละครเป็นซีรีส์ซีรีส์สอบสวน

ศัยศาสตร์ทนโลนของแล้วถูกต้องป่ะ

อยสืบสวนสอบ เหมือน feel แบบเชอร์ล็อกโฮมอะไรอย่างเงี้ย เออโคนันคินดาอิจิรวมๆกัน โคนัน
ดูสิการส่งกระโปรงกระเป๋าอะไรก็คือแบบ

แต่เขาบอกว่าใครเล่าอะไรเยอะเดี๋ยวฟ้องด้วย

ไม่รู้ เป็นช่วง หมอปลาอ้วกอีกหรือเปล่า

มันจะต้องเอาปากไปเช็ดผ้าจริงไหมเธอ
ก็มันคงต้องเช็ดแล้วมันก็เลอะสิแม่ถ้าไม่เช็ดอะ

เขาก็โพสต์คลิปนะฮะเป็นแสงปริศนาสีแดงคุณดูดิ
แต่คนที่คนเห็นเยอะเลย คราวนี้จะว่ามาโนก็ไม่ได้ อ้าวดูสิคนอยู่กี่คน เห็นชัดด้วยอะ
เออ ขอดูคลิปเต็มเต็มหน่อยน้ำเอ้ย
แล้วปกติเขาจะมาแบบคนอยู่เยอะๆอย่างนี้เหรอจี ใช่เหรอ นั่นสิ ลงแสงสีแดงหรือเขียวก่อนดีกว่า
บางคนบอกว่าเป็นพลุหรือเปล่า แต่กระสือไม่กลัวคนเหรอเธอคนเยอะขนาดนั้น
แสงปริศนาสีแดงลอยอยู่บนยอดต้นไม้
ในเวลากลางคืนนะฮะแต่ปรากฏเนี่ย คนเห็นกันเยอะแต่มันสูงลอยสูง
ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีตำบลเจ็ดเสมียนหมู่ที่สอง
ซึ่งคนพบก็ยืนยันว่าเกิดมาไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อนเลย
จึงคิดว่านี่แหละคือกระสืออืมล่าสุดครับนางสาวสุปการ
หรือน้องกรีนน้องกรีนพรานพนัทเนี่ยอายุยี่สิบสามปี
คนที่พบเห็นแสงประหลาดเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อช่วงห้าทุ่มของวันที่เกิดเหตุ
ตนกับเพื่อนหกคนเนี่ยอยู่กันก็นั่งเล่นกันบริเวณริมคลอง
ซึ่งริมคลองนั้นก็ห่างจากบ้านประมาณห้าร้อยเมตร
จนกลุ่มน้องในก็มองเข้าไปเฮ้ยนั่นแสงอะไรวะ เออ
แสงอะไรเป็นแสงประหลาดประหลาด แสงกระสือภาคสอง
คนก็เลยหันไปมองที่แสงก่อนที่พี่คนจะบอกกระสือ
มันคือกระสือ ทุกคนก็พากันตกใจรีบขี่จักรยานยนต์เนี่ยกลับบ้าน
โดยแสงที่เห็นเป็นดวงไฟสีแดงแดงกลมนะฮะ
แล้วก็กระพริบกระพริบลอยขึ้นขึ้นลงลงอยู่เหนือยอดต้นมะพร้าวอะ
ซึ่งตนเองแล้วก็เพื่อนก็เชื่อว่าเออ ก็น่าจะเป็นกระสืออะ
มั่นใจเพราะตัวเองนั่งคุยกันอยู่ไม่ใช่พลุ
และที่สำคัญไม่ใช่เลเซอร์ที่คนเอายิงขึ้นฟ้าแน่นอน
เพราะบริเวณดังกล่าวเนี่ยเป็นสวนมะนาว สวนกล้วยสวนมะพร้าว
แถวโพธารามอะเนาะ คงไม่มีใครเข้าไปเล่นอย่างแน่นอน
ที่สำคัญบ้านของตนก็เข้าออกได้ทางเดียวด้วย
อีกอย่างหนึ่งแถวโพธารามเขาจะมีค่ายทหารถูกต้องไหมครับ
มันอยู่ไกลจากค่ายทหารพอสมควรนะจึงไม่เชื่อว่าเป็นผู้ส่งสัญญาณ
ไปฟังเสียงน้องกรีนกันหน่อย
สีแดงเลย แล้วพอเหมือนตกใจหรือว่าตกใจเสียงอะไรก็ลงเลย อืม
ตามในคลิปเลยอะค่ะ แล้วลักษณะอะค่ะเราคิดว่ามันเป็นพลุหรือว่าแสงไฟเลเซอร์หรืออะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ผูแน่นอนค่ะเพราะมันเป็นระยะที่เห็นคือเวลากลางซอยบ้านหนูเลย
ก็มันไม่ใช่ภูแน่แล้วก็ไกลจากค่ายทหารอยู่ค่ะ ที่ผ่านมาที่เรามานั่งเล่นเนี่ย
เคยเจอบ้างไหมเคยเห็นแสงแปลกๆอย่างนี้บ้างไหมคะ ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเลย อืมแล้วรอบรอบบริเวณนี้ค่ะ ไม่เคยเลย
เคยมีใครพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องกระสืออะไรนี่มั้งไหมคะ เคยพูดเล่นๆกันค่ะ
เคยพูดเล่นๆกับกระซุงกระสืออะไรเงี้ยแต่ไม่เคยคิดว่ามีจริง
ปรากฏบางคนบอกพลุหรือเปล่าเขามีการ จุดพลุทดลองใช่ไหม อืมค่ะ
จะได้ดูว่ามันเหมือนกันไหม มายิงเลย นี่คุณดูนี่เขาเอาปุ๊
ยิงขึ้นไปน่ะ แฟ้ว ขึ้นไหม อืม มันคนละผู้หรือเปล่า
อ จังหวะตกไงไม่ใช่จังหวะพุ่งอะ พลุอันนี้มันเป็นพลุแบบ
กระจายอะ หรือมันเป็นโคมลอย เออบางคนก็บอกเป็นโคมลอยหรือเปล่า
คือยายเอเนี่ยอายุเกือบหกสิบเกือบแซยิดแล้วเนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกว่า
เรื่องแสงสีแดงที่ลอยอยู่ตามคลิปตนไม่รู้ว่าเป็นแสงจากผู้ไฟเลเซอร์หรือกระสือ
แต่มีตายายเขาเคยเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนี่ยมานานมาแล้ว
ครั้งที่ตนยังเป็นเด็กว่าเคยเห็นแสงไฟสีแดงๆวาบเนี่ยถามว่ามันมีมาตั้งแต่ห้าสิบหกสิบปีที่แล้วแล้ว
คือมันจะลอยอยู่บนยอดไม้อยู่ไกลออกไปจากบริเวณเนี้ย แล้วนี่อะไรเนี่ย
นี่เขาทำเขาเทียบให้ดูไง อันนี้คือเลเซอร์ไงลูก
ลูกบอลสี ลูกบอลสีที่เขาโยนโยนกัน มันก็คล้ายอยู่นะถ้าสมมติว่ามันอยู่ในความ
ก็คือ แต่อันนี้มันเหมือนตกแบบร่วง แต่มันดันมีแสงสีอื่นๆด้วยไม่ใช่ แต่
แล้วทีมงานบอกรอก่อนใจเย็นโพธาราม

โพธารามแล้วจะไปตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อย

แสงจากผู้แสงจากเลเซอร์หรือแสงจากโดรนหรือกระสือ

บางคนก็บอกเป็นโดรนหรือเปล่า อืม ฮะ
ไปพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาข่าวใส่ไข่กันต่อค่ะ
ไปกันหวยอลละเวงเกิดขึ้นอีกแล้วใช่ไหม

แม่ เท่า แจ้งจับหลานสะใภ้ไง อ่านไปบ้าง แล้ว

ดีใจดีอกดีใจกันใหญ่เลยปรากฏหายไปไหนวะ หายไปไหนวะ
คือเหมือนเขาบอกเขาซื้อไว้หกใบแล้วก็เหมือนกับฝากหลานสะพ้ายไว้
ทีนี้ให้ไปตรวจอะไรอย่างเงี้แล้วประตูบอกเออไม่ถูกนะ
แต่เหมือนเขาบอกว่าฝากไปหกได้คืนมาแค่สี่แต่เขาจำได้อะอีกสองใบนั้นน่ะ
มันถูก มันรางวัลที่หนึ่งมันเลยเป็นเรื่องเป็นราวเนี่ยค่ะ
คือเกิดขึ้นที่ไหนกาญจนบุรีว่ะหวยเมืองกาญอีกแล้ว ครับท่าน
หวยเมืองกาลอีกแล้วแต่คราวนี้ไม่ใช่สามสิบล้าน คราวนี้มันกี่ล้านลูกทั้งหมด
ใบก็น่าจะสิบสองล้าน สิบสองล้านใช่ไหมคะ สิบสองล้าน นะฮะ
คือเอาง่ายง่ายว่าวันนี้คุณรณรงค์แก้วเพชรก็โพสต์ภาพข้อความรางวัลที่หนึ่ง
วุ่นอีกแล้วเพื่อนบ้านกล่าวหาว่า อมลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งงวดที่สองพฤษภาคมเนี่ย
ในที่สุดแม่มาเลยมาเลยจุดทูบจุดทูบเรามาท้าสาบานกัน
ยังไม่เชื่อเพื่อนบ้านมาจุดทูปสาบแช่งด้วย
เท่านั้นไม่พอเผาพริกเผาเกลือกันใหญ่เลย นะที่สำคัญ
เผากันอยู่หน้าบ้านนั่นแหละเผาพริกเผาเกลือจนแบบว่า
ไม่รู้จะทำยังไงอะจนปัญญาไม่รู้ว่าจะทำยังไงกันต่อไป
นะฮะล่าสุดเนี่ยพันธุ์ตำรวจเอกสรวิทย์บัวกลิ่นเนี่ย
ผู้กำกับสพนปลือเขาเปิดเผยว่ามีผู้มาแจ้งความโดยอ้างว่า
สลากกินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่หนึ่งนะฮะ
อยู่ดีเนี่ยหายไปนั้นถามเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
เจ้าหน้าที่ได้เรียกผู้ที่ถูกกล่าวหารวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนี่ย
มาสอบสวนแล้วแล้วก็ได้ทำหนังสือไปยังสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อันนี้คือยังไงถ้ามีคนเอามาขึ้นอย่าเพิ่งให้เงินนะ
ค่ะ อย่าเพิ่งให้เงินนะเพื่อสอบถามถึงการขึ้นรางวัล
งวดวันที่สองพฤษภาคมรวมถึงขอความร่วมมือให้คู่กรณีเนี่ย
อย่างแรกคือนำสมุดบัญชีเงินฝากมาแสดงด้วย เพื่อความ บริสุทธิ์ใจ ฮะ ว่ามันมี ไปขึ้นเงินหรืออะไรยังไงไหม
คือนางแสงทองศรีอัชชาเนี่ยอายุห้าสิบสามปีคนนี้เป็นผู้ถูกกล่าวหา
กล่าวว่าเมื่อวันที่สองพฤษภาคมเนี่ยหลังจากหวยออกประมาณสักห้าโมงเย็น
ห้าโมงเย็นเนี่ยป้าจี้ก็ได้เดินมาที่บ้านเพื่อมาไหว้วานให้หนู
ช่วยตรวจรางวัลให้หน่อย โดยมีลอตเตอรี่มาเนี่ยสามใบ ค่ะ
ก็คือเลขท้ายห้าเก้าเก้ากับหกศูนย์เก้าเมื่อตนตรวจเอ่อ
ดูเลขท้ายสามตัวล่างก็เพราะว่าเออก็ไม่ถูกรางวัลก็ส่งลอตเตอรี่คืนไป
อันนี้เขาเล่าว่าอย่างนั้นนะ จากนั้นผ่านไปสามวันป้าจี้เดินกลับมาด่าตน ค่ะ
พร้อมกับจุดทูปสาบแช่งอืมบอกทำไมขโมยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ไปทำไมเขาว่าอย่างนั้น ด้วยความไม่สบายใจจึงเดินไปบอกลูกชายป้าจี้ว่า
ลอตเตอรี่ที่เอามาให้ตรวจไม่มีใบไหนถูกรางวัลที่หนึ่งเลย
แต่ลูกชายป้าจี้ไม่เชื่อแล้วคิดว่าตนเป็นคนขโมยลอตเตอรี่ดังกล่าวไป
ก่อนที่ป้าจี้เนี่ยจะเดินมาด่าตนที่หน้าบ้านอีก
ตนเลยบอกเอาอย่างงี้ด่ากันเยอะเยอะเหนื่อยไปสาบานกันเลยดีกว่า เออ
ไปสาบานกันเลยดีกว่าที่วัดเพื่ออะไรเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
แต่หลังจากกลับจากสาบานก็ยังถูกด่าอีก ถูกด่าอีกยืนยันว่าไม่ได้ขโมยอย่างที่ถูกกล่าวหา
ห้าใบมาโชว์ให้กับสื่อดูพร้อมกับยืนยันว่าตนเนี่ย
ซึ่งใบที่ไม่ถูกรางวัลส่วนใบที่ถูกรางวัลน่ะ
ถูกนางแสงทองขโมยไปแล้ว
ส่วนสาเหตุนั้นมั่นใจว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
เพราะตนเองเนี่ยจดเลขที่ซื้อเอาไว้ไปฟังป้าเขาสักนิดหนึ่งค่ะ
ฟักไปให้หมดเลย

แล้วอีอีอีห้าใบมันเอาเอาคืนมา อื
แล้วยายมารู้ว่าถูกหวยตอนไหน ก็นี่

แล้วก็ไปดูมันแลกกงกัน แล้วก็ต้องรอมันนั่นนะ อืม
รอใบทินมาใบหวยมาด้วยนะให้ดูเลขกงเปี้ยเลย
ฉันยังรู้ถึงได้รู้ถูกวันที่หนึ่งงั้นไม่รู้หรอก
ถามว่าอยากได้คืนไหม โอ้อยากได้ได้มาก็แบ่งกันไปเลย

ไปฟังนั่นคุณป้าเขาบอกไปฟังคุณแสงทองต่อฮะ
หาอะไรนะคะ ก็เอาคืนให้เขาไปเขาก็กลับไปบ้านได้อีกประมาณ
สองวันสองสามวันเขาก็เดินมาด่ามาทอ
ด่าเสียๆทุกอย่าง มาจุดธูปแช่ง อืม
มาเผาพริกเผาเกลือแช่งไปตรงไหนเขาก็ไปเล่าให้ชาวบ้านฟังไปทั่ว
ตรงไปไหนก็เขาก็ไปพูดไปประจาน
น่ะ อืม หาได้ไงแม่ ไปหาได้ไงอะ ต้องไปหาที่
เขาบอกว่าต้องไปดูต้นคั่ว ต้องไปดูต้นคั่ว
ถ้ามีจริงไปเทียบต้นคั่วก็จะรู้ว่าในในคนที่
ป้าจีแกไปซื้ออะแกซื้อกับใครแล้วไปดูต้นคั่วถ้าต้นคั่ว
นั้นอะมันมีเลขที่ถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่จริงก็จะเป็นจุดแรกว่า
แปลว่าในแผงของคนนี้มันมีรางวัลที่หนึ่งอยู่จริง
แต่ก็ต้องไปตรวจอีกว่าแล้วมันใช่ใบที่ป้าจีแกซื้อเปล่าอืม
อันนี้ต้องไปไล่สอบก็คือต้องรอดูเรื่องของคนที่เอาเงินไปขึ้น
ใช่ว่าแบบมีเลขนี้ใครเอาไปขึ้นบ้างคนรอบตัวก็ต้องไปนั่งเช็คกันหมดอะ
ว่ามันหายไปเท่าไหนตรงไหนอืม
ไปดูเรื่องนี้นิดนึงเขาบอกว่าดีใจหลายเด้อ
วัวน้อยออกลูกผู้ใหญ่บ้านบอกเอางี้ละกันฉันควักเงินเลย
สามหมื่นห้าจ้างวงดนตรีมาฉลอง

ไม่เขาบอกว่าแบบเขาตั้งใจมากไงคือมันจะได้ต่อยอดการขยายพันธุ์ของเขาได้
ดังนั้นเนี่ยเขาตั้งใจแล้วไงมันออกลูกมาเนี่ยคือ

คือผู้สื่อข่าวต้องลงพื้นที่ไปดูเลยนะคะ
เดินทางไปที่สวนผู้ใหญ่บ้านนากว้าง
บ้านนอกคอกม้าท้ายหมู่บ้านนากว้างค่ะ

ไปสอบถามกรณีที่มีการประกาศเชิญชวนเลยนะจ๊ะ
มาร่วมงานฉลองงัวน้อยออกลูก
โดยมีการจ้างวงดนตรีแสงจันทร์มิวสิก
ดนตรีในชุมชนมาทำการแสดงในช่วงกลางคืน

แล้วก็สร้างความสนุกสนานคึกคักให้กับผู้มาร่วมงาน

นายสิทธิผลผู้ใหญ่บ้านนากว้างอายุห้าสิบหกปี

เขาอยากได้วัวอเมริกันบามันเลือด

เขาก็เลยมีการติดต่อไปขอซื้อมาจากฟาร์มที่กรสินค่ะ

ตอนนั้นตัวแม่เนี่ยเขาตั้งชื่อว่ากำไร
มาประมาณสองปีจนกระทั่งมันติดลูกในปีนี้
แล้วก็เพิ่งจะคลอดลูกวัวตัวแรกเมื่อสิบสี่วันที่แล้วค่ะ

ก็ตั้งชื่อเจ้าน้องว่าน้องเรนนี่
ด้วยความที่ดีใจมากว่าวัวที่ตั้งใจเลี้ยงมานาน

เพราะว่าจะสามารถต่อยอดขยายพันธุ์ได้อีก

แล้วก็คนรู้จักในแวดวงเลี้ยงวัวเลี้ยงม้ามาร่วมงาน
แล้วก็อยากจะลองดูว่ามีใครมาตามคำเชิญ

รับว่าที่ผ่านมาไม่เคยจัดแบบนี้มาก่อน

เป็นการสร้างสีสันเพื่อให้เพื่อน
โดยตัดสินใจจ้างมนตรีที่รู้จักกันมาในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท

จะเอาพวงมาลัยคล้องถ่ายลงถ่ายรูปเลยนี่ไม่เอาเลย

เขาไว้ฆ่ากันเหรอ
จริงปลามันเนี่ยน่าจะเป็นวัวเนื้อหรือเปล่า

คือตั้งใจจะเลี้ยงเพื่อจะขยายพันธุ์ต่อได้
เพราะว่าลูกที่ออกมามันเป็นตัวเมียเหมือนกันไง
เขาก็เลยบอกว่าหูตัวเมียเขาก็สามารถต่อยอดจากเจ้าเรนนี่ได้อีก

ฉลองหน่อยอย่างนี้อ่า

เขาเชิญชวนเพื่อนพี่น้องญาติเยอะ
ก็เป็นคนในกลุ่มที่เลี้ยงวัวเลี้ยงม้าด้วยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ

กลายเป็นบอกว่าเฮ้ยลูกหลาน
เขาจะเป็นโรงสีกันเยอะใช่ไหม
ส่งลูกไปเรียนอังกฤษส่งลูกไปเรียนอะไรอย่างนี้

ทำเป็นแบบว่าเหมือนเนื้อวัวที่แบบว่า
อยากจะเพิ่มมูลค่าเนื้อวัวให้กับคนสุรินทร์
เขาเอาแต่เนื้อเอาวัวพันอย่างนี้มาเต็มเลย

เขาบอกว่าแต่ตัวเองเป็นคนไม่กินเนื้อก็เลยกินไม่เป็นไง
เขาบอกว่าเนื้อวัวที่สุรินทร์ตอนนี้อร่อยที่สุด
เพราะว่าเขาเลี้ยงแบบว่าเหมือนเหมือนทำเป็นฟาร์มใหญ่เลย

สุรินทร์ไม่ใช่เมืองช้างแล้ว
ก็คือช้างก็ยังมีอยู่แต่แบบว่าวันนี้ลูกหลานชาวสุรินทร์อะ
เขาแบบว่าไปเรียนเมืองนอกแล้วแบบทำกลับมา

อืมนี่คนบอกดูข่าววัวช่วงเย็นเย็นหิวเลย

เนื้อนุ่มสุกี้คอมเมนต์เพียบ

แต่อีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกรอมานานแล้ว
เขาบอกว่าปีนึงมันจะมีครั้งเดียวเห็ดเพาะ

หนูต้องไปกินไปเชียงใหม่แกงคั่วเห็ดเพาะต้องไปกินที่เชียงใหม่
โคตรอร่อยแล้วแบบ อร่อยแบบว่าเอา เห็ดเผาะมาผัดใช่ เขาเรียกว่า

ใช่เขาบอกว่าเห็ดเพาะที่ดีคือมันก็จะมาช่วงฝนแรก
ซึ่งเนี่ยเราเข้าหน้าฝน ยี่สิบสอง พฤษภาคมช่วงนี้คือช่วงฝนแรก
ชาวบ้งชาวบ้านไปเลยเข้าป่าตั้งแต่ตีสี่
ไปหาเห็ดเพาะหรือบางคนเขาเรียกเห็ดถอบอะค่ะ
เขาบอกว่าเห็ดจรช่วงอ่อนอ้อขาว
ปีแล้วนะเดี๋ยวนี้ เขาจะเก็บไว้รักษาไว้ได้ อุ้ยแต่เขาบอกว่าฝนแรกอร่อย
เห็ดเพาะนี่แหละ ไปขุดกันตั้งตีสี่เอามาขายเอามากินเอง ใช่เขาบอกว่า เห็ดเพาะเผื่อบางคนไม่รู้จัก อ๋อเหรอ
เด็กไม่รู้เนาะเป็นลูกกลมมีหลายขนาดนะคะ
เวลาเคี้ยวไปมันจะแบบแตกเป๊ะอย่างเงี้ย เนาะเนี่ยอันนี้หิวของจริงเลย อยากกินเลยอะ
เขาบอกว่าราคาช่วงนี้พี่มดกำเงินห้าร้อยบาท

เพราะมันคือเห็ดเพาะฝนแรกไงมันจะแบบเป็นเห็ดอ่อนกรอบหวานอร่อย

คือแบบเขาจะเอาเห็ดเพาะเนี่ยมาผัดกับน้ำมันหอย

หรือแกงคั่ว แกง คั่วแบบ เหนือแกง คั่วเนี่ย

แล้วก็ใส่ใบยี่หล่าหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม
น้องทำไมมันอร่อย แล้วแบบว่าต้อง ไปเชียงใหม่ยังไงก็ต้องไปกิน อร่อย มาก

อันนี้ไม่เคยกิน เออ

แต่ชอบความแบบกินแล้วเป๊ะ ใช่
ว่ามั่นใจแล้วว่าไอ้เห็ดเพาะผัดผัดน้ำมันหอยอร่อยมาก
นี่พูดมาขนาดนี้หาชื่อร้านมาด้วยนะคะว่า

คุณผู้ชมใครอยู่เหนือเนี่ยบอกหน่อยสิ

ที่มันไปทางไปไปทางเรียบเรียบเรียบเรียบคลองประปาใช่ไหม

สวนในฝันหรืออะไรวะเมื่อก่อนเนี้ย
ไม่เคยได้ยินชื่อนี้เลยอะ
เดี๋ยวตอนนี้ก็เดี๋ยวร้านเยอะไง
แล้วก็เอาไงลงจากสนามบินทางไปหางดงอะ

แต่เห็ดเพาะตามเซ็นทรัลก็มีขายยังไม่รู้ ไม่แน

ร้านอาหารก็มีมีพอเป็นช่วงหน้าเห็ดเพาะอย่างนี้ค่ะ

มีร้านคุ้มเวียงยองร้านหนึ่ง
เคยกินเห็ดเพาะครั้งแรกคือแบบต้มเกลือ

เขาเรียกว่าร้านคุ้มเวียงยองแล้วมันอีกร้านที่อยู่ทางนี้
ที่เราเข้าไปในเมืองที่เราออกจากถ่ายรายการกันเสร็จแล้วไป

บ้านในฝันสวนในฝันอะไรอย่างนี้

คุณผู้ชมบอกว่าแบบว่าหน้าฝนแบบนี้คนหาเห็ดเพาะก็

แต่จะมีอยู่ร้านหนึ่งอะเวียงที่เป็นอาหาร

ใส่ไก่ฉีกอร้อยอร่อย

คือวิธีการหาเห็ดเพาะเนี่ย

เขี่ยคุ้ยหน้าดินตรงที่มันมีใบไม้อะ

อย่าไปเผานะคะนี่คุณผู้ชมส่งมาเยอะมากว่า

ไม่เอาไม่เผานะตอนนี้เรากำลังพยายาม

เป็นอ๋อนางเผากันเพื่อจะเอาเห็ดเหรอเธอ

พื้นที่แม่แต่บางพื้นที่เขาก็ไปหาเขาก็ไปหาไป อย่างบ้านหนูเขาก็ ตั้งแต่ตีสี่ใช่ เออเนี่ยชาวบ้านที่พะเยา เขาเขี่ย
ต้องไปเช้ามันก็จะเห็นหน่อย
เขาบอกเห็ดเพาะอยู่ในป่าหินทราย

วันละพันสองพันเลยค่ะ ให้เขาได้ไปเถอะ
แต่มันอร่อยถ้ากินกับน้ำพริกขาก็อร่อย
วันนี้เดี๋ยวนี้มันมีทั้งปีเพราะมันใส่เกลือเป็นโหล
แต่ถ้าช่วงนี้เป็นช่วงหน้า หมู่บ้านในฝันอำเภอหางดงหรือเปล่า
ไม่เยอะ ใช่ หมู่บ้านในฝันหรือว่าถ้า
คันคลองคนชนรับประทานคือบ้านสวนแกงร้อน
มันมีหลายบ้านเลยนะในบ้านร่มไม้บ้านไร่ยามเย็น
จำไม่ได้ต้องถามพี่ตั๊กพี่อยู่ตรงนั้นน่ะบ้านพี่ตั๊กมายุรา
บ้านสวนแก แต่หนูเคยกินเพชรดอยงาม
เพชรดอยงามอร่อยลูกก็คือร้านตรงนั้นที่ตรงจากสนามบินใช่ไหมล่ะ
อยู่ซ้ายมือ ถูกก็พี่หมายถึงว่าตรงนั้นแหละเพชรดอยงาม
ชื่อเพชรดอยงาม แล้วที่เราต้องไปซื้อเค้กกันด้วย
นคำเทอร์เรสซอยบ้านในฝัน
ซอยบ้านในฝันร้านชื่อแสงคำเทอเรส น่าจะ
อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบ้านพี่ตั๊กมายุลา
บ้านไร่ยาม ฉันรู้แต่ว่าบ้านมายุลา

รู้แต่ว่าเอออย่างที่ตอนพี่ตั๊กอยู่จะไปกินแล้ว

พูดแล้วเหมือนหิว ข้าว อะยังไงก็ ไม่รู้ แสน คำ พลอยเล็ก
อยากสั่งเห็ดเพาะมากินเลย
ต้องหาแบบว่าเมื่อก่อนจะต้องแบบ
ถ้าใครกลับเชียงใหม่ฉันฝากเขาซื้อตลอดเลยนะ

โอเคงั้นเบรกก่อนคุณผู้ชมแป๊บนึงหิวแล้วค่ะ

ตอนนั้นที่คนเขาก็บอกว่า
อะนะดาราอะไรนะ

วันนี้เขาบอกใครจริงเถอะ
ถ้าใครเป็นเจ้าของเจ้าของเว็บพนันจริง

แล้วใครจะจะเอาชื่อตัวเองออกหน้าเอานะ

หลังจากที่มีอักษรย่อดาราพอพาน

มีครอบครัวแล้วอยู่เบื้องหลังเว็บพนันชื่อดัง
ซึ่งแฟนเก่าเป็นชื่อเว็บ

ร่วมกับไฮโซสาววัยรุ่นอายุยี่สิบปี

จึงมีคนในวงการบันเทิงหลายคนถูกโยงไปไง

ล่าสุดคนที่เขาถูกโยงมากที่สุดคือใคร

คนเนี่ยจริงแล้วคนมองไปสองคน

เขาไม่ต้องทำหรอกไอ้การพนันออนไลน์
พอบอกว่าถ้าสมมุติว่าเขาทำจริงเขา

แต่อีกคนที่คนพุ่งเป้าไปตั้งแต่แรกอยู่แล้วคือเพชรจ้า

วันนี้นิวเคลียร์ อดีตภรรยาของเพชรจ้าเนี่ยเขาแคปข้อความดังกล่าว
เขียนข้อความว่าเพื่อชี้แจงและปกป้องอดีตสามีนะครับ
เลยใครมันจะบ้าเอาชื่อแฟนเก่ามาทำเว็บ

เออตลกเหมือนกันเนอะ สองลิฟ

มันเริ่มจะพูดกันเยอะแล้วและข่าวมันไม่เป็นความจริง

พี่สาวนางอะสองคน นางเป็นคนขายผลิตภัณฑ์อีพวกอาหารเสริมตั้งแต่ พี่อุ้มพี่อุ้ม
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วนะ อืมยุคแรกใช่ไหมคะ ยุคแรกแรก
ตัวเองคิดดูขนาดทุกวันนี้คนยังรวยขนาดแล้วนางเป็นคนแรก
แรกที่ขายอะ คิดดูว่าเขาบอกเขาทำงานแต่อายุยี่สิบ อืม
ใครตามกันจะรู้ดีทำไมสื่อไม่กรองความจริงก่อนเผยแพร่คะ
นางกล่าวอย่างนั้น อืม บอกพอพานก็พี่มดดำ เป็น คน พี่มดดำ
ไม่ต้องนั่งทำงานขนาดนี้ค่ะพี่พี่อืมเนอะ
ไปดูคุณแหวนนิดนึงเขาบอกว่าเขากรี๊ดหนักมาก

อยากจะแบบว่าไปฉลองวันเกิดที่
ซึ่งพี่อ้ำพัชราภาเขาบอกเลยว่าเขาก็จัดให้นะคะ
อันนี้เรียกว่ากรี๊ดรวมกลุ่มเพื่อนเพื่อน หน้าช่างผมไปน้องแองจี้

คือพี่แหวนบอกเป็นอีกปีหนึ่งที่ประทับใจสุดนะคะ
กับการจัดงานฉลองวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเก้า ปีแบบจัดหนักจัดเต็ม
แต่พิเศษสุดก็คือการบินลัดฟ้าไปฉลองไกลถึงเมืองแพริสฝรั่งเศสนั่นเองค่ะ
คุณแหวนเองเขาก็มีการโพสต์ภาพบรรยากาศมาฝากแฟนนะ

เคยบอกพี่อ้ำว่าฝันอยากจะฉลองวันเกิดที่ปารีสได้เป่าเค้กวันเกิดหน้าหอไอเฟล
พี่อ้ำก็จัดให้บินมาเพื่อน้องเลย
แถมยังเป็นตัวตั้งตัวตีตามรวบรวมชวนเพื่อนมาร่วมงานให้อีก
เป็นพี่สาวที่น่ารักแสนดีแสนจะใจดีขนาดนี้
โคตรรักที่สุดในจักรวาลเลยนี่นะ

สวยเหมือนกันเนาะแบบบรรยากาศ
แหวนนี่ควรจะต้องมีลูกนะ
มันพยายามอยากมีลูกมากเลยนะ จริง
อยู่ตรงข้ามแกมมี่อะทั้งซอยอะ
แล้วก็นี่ไงตึกเป็นจ้าก็ของนางแต่ตอนนี้แล้วนาง คนเดียว ก็ต้องมันต้องมี เขาเป็นลูกสาวคน แล้วก็อยากมีลูก

มีข่าวดีสำหรับแฟนคลับ นิวจีน นะคะ ได้โอ้ มาย ก็อด กันแน่นอน
เขาบอกกรกฎาคมนี้ NewJeans เตรียม comeback แล้วนะคะ เห็นว่าจะมีการปล่อยเพลง
พรีลิส เจ็ด กรกฎาคม แล้วก็จะออกอัลบั้มใหม่ในเดือนเดียวกันนี่แหละ
ตอนแรกเขาบอกว่าเอ๊ะจริงไม่จริงจริงไม่จริงเห็นบอกว่าล่าสุด
ตัวแทนจากต้นสังกัดนิวจีนออกมายืนยันแล้วนะคะ
ว่า NewJeans เตรียม comeback กรกฎาคมนี้ เดบิวต์มาเนี่ย
กรกฎาคมปีที่แล้วเพลงก็คือฮิตติดเทรนด์ติดหูติดทุกคน
ซ้อมเต้นกันไม่หวาดไม่ไหวเกือบจะทุกเพลงเลย
ตั้งแต่ดิโต้ก็ดีโอไมกอดก็ดี เดี๋ยวรอฟังกรกฎาคมนี้
Comeback มาต้องสงสัยเตรียมฝึกซ้อมท่าเต้นกันอีกแล้วแน่เลย
นิวจีนก็มีแต่คนน่ารักอะ ชุดเขาน่ารักเลยเนาะ
แล้วคือแบบหน้าตาจิ้มลิ้มมาทุกคนเลย

ตอนนี้คือมาอยู่ในเครือไฮอ๋อเออแต่เหมือนเขาก็เป็นเป็น

ใช่พี่เห็นแบบว่ามีโกะชวนทีมงาน

ชื่อไม่ได้ เออ อ๋อกีต้าเออใช่ ที่อีกคนที่บอกว่า

สิบสามเนาะ เก่งด้วย เก่งจริง นี่กลับมาเจอกันก่อนเคารพธงชาตินะฮะ
วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่สด สวัสดีค่ะ
กว่าใคร ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา